ขออนุญาตที่จะมีส่วนร่วมในการอภิปราย
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ในฐานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร
มีความจำเป็นที่จะต้องลุกขึ้นมาพูด
แม้ว่าตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้
สสนี่นะครับจะไม่มีส่วนในการที่จะไป
ได้ประโยชน์ทั้งโดยตรงและโดยอ้อม
แต่งบประมาณมีความจำเป็น
งบประมาณมีความจำเป็นที่จะใช้ขับเคลื่อน
ประเทศให้ได้ไปได้ ให้เดินหน้าไปได้
ผมได้ยินนักการเมืองท่านหนึ่งพูด
เมื่อไม่กี่วันนี้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
บอกว่างบประมาณฉบับนี้
คือขอทานเลี้ยงวันเกิด
เป็นคำพูดที่ทำให้ผมอยากพูด
ในร่างพระบัญญัติงบประมาณฉบับนี้
ผมถือว่าประเทศเรานี่ยังโชคดี
ประเทศเรายังมีศักยภาพ
เพียงแต่ว่าคนที่บริหารจะเก่งหรือไม่เก่งก็แล้วแต่
มันก็มีปัจจัยเกี่ยวข้องเยอะ
ผม ถือว่า ท่านนายก ก็เป็นคนหนึ่งที่ทุ่มเท

แต่ผมเห็นว่าท่านก็ได้คะแนนความพยายามระดับหนึ่งอยู่
ผมไม่คิดว่าสอสอนี่

แล้วมาด่าแล้วคนจะชื่นชอบ
แล้วก็ไม่มาผมก็ไม่มีหน้าที่มาชมใคร
แต่ผมอยากจะเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า
ในฐานะที่ อยู่ในสภามาเข้าปีที่สี่
วันนี้คาดการณ์ถึงแม้ว่า
ตาม รัฐมนูลถ้าไม่มีงบประมาณปีหก
ก็ใช้งบประมาณเดิมได้ก็จริงอยู่
แต่มันเกี่ยวข้องกับเงินที่จะต้องให้ค่าการ
เงินที่ผูกพัน เงินอสม.
เงินต่างที่จะทำให้ประเทศชาติมันไปได้

ความโชคไม่ดีของรัฐบาลนี้คือ
โควิดเนี่ยสองปีซ้อน
โควิดสองปีซ้อนซ้อนเนี่ย จะเก่งหรือไม่เก่ง
จะให้คะแนนหรือไม่ให้คะแนนแต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้น
จริงอยู่ครับ คนพูดได้ ว่าไม่เก่ง
แต่ความสุจริตในการทำให้บ้านเมือง
ทุจริตในนโยบายกับความเก่งหรือไม่เก่งเนี่ย
คะแนนใน ซื่อสัตว์ทำงานให้บ้านเมือง
ก็ยังดีกว่าคะแนนทุจริต
เพราะฉะนั้นวันนี้จะขออนุญาตที่แสดงความคิดเห็นต่องบประมาณ
ผมแลเห็นว่างบประมาณฉบับนี้มีข้อควรติ่ง
ปีนี้เราขาดดุลอีก เยอะ เราเก็บภาษีได้น้อย
ล้านล้าน ก็เยอะเพิ่มมา แปดหมื่นห้าพัน ล้าน

ผมกลับบ้านนอกทุก วันศุกร์
รัฐบาลนี้จะชั่วเร็วแต่ถนนจากกรุงเทพไปอีสาน
มิตรภาพไปสายสองศูนย์สองไปสองศูนย์สี่ผ่านบุรีรัมย์วกเข้าบ้านผมผ่านศรีสะเกษ
เมื่อวานก็ขับมา ดีขึ้น

ถนนดีขึ้นมันมีผลต่อการเคลื่อนย้ายภูมิลำเนาไปอยู่ต่างจังหวัด
วันก่อนไปเปิดศูนย์ของเพื่อนพี่ชายที่ กบินบุรีผ่านบ้านท่านประธาน
เห็นชื่อ ตึกท่านประธานยังคิดถึงหน้าท่านประธานเลย

ด้วยความเคารพครับว่า บางทีเราจะพูดอะไรนี่พูดให้ประเทศชาติ

งบประมาณปีนี้นะครับ เอกสารของสภานี่เขียนได้ดีนะครับ
เพียงแต่ว่าเราต้อง หยิบจุดที่จะเป็นประโยชน์ให้คนมาคิดแค่นั้นเอง
ศักยภาพของประเทศไทยต้นทุนทางธรรมชาติ
ถ้าเรารู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เพียงให้ดีครับ
การท่องเที่ยวก็ดีการท่องเที่ยวเมืองรองก็ดี
ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับผมไม่ได้เป็นนักเศรษฐศาสตร์ไม่ใช่นักการเมืองที่ผ่านประสบการณ์
แต่ผมเป็นคนบ้านนอกที่เห็นว่า ตอนนี้นะครับ
ความเจริญเติบโตเรากำลังดีขึ้นยกตัวอย่างครับ
ท่านจะเห็นเลยครับว่าต่างจังหวัดทุกวันนี้คนไปอยู่เยอะ
ผมจึงจะขออภิปราย ในเวลาที่ผมขอท่านเนี่ยครับสิบนาทีเนี่ย
ตอนแรกจะให้ผมไปสองทุ่มกลับไปกลับมาเจอข่าว เจอกระลงชาติพอดีก็ไม่เป็นไรครับ
งบประมาณฉบับนี้ครับยังมีข้อที่ต้องท้วงติง
และอยากจะให้แก้ในข้างหน้าคือ ท่านยังให้ ความเจริญกระจุกอยู่ที่กรุงเทพ
ของผู้ว่าชัดชาติที่เพิ่งรับรองไปเนี่ย
ผมพูดทุกครั้งผมพูดเสมอ
ผมอยากเห็นมอเตอร์เวย์โคราชเปิดที่มีเพื่อนสมาชิกพูดยังไม่จบเนี่ย
ผมเป็นกรรมการคมนาคมผมก็สะท้อนใจทำไมไม่มีงบประมาณในปีหกหก
เพื่อเปิดได้ผมจะได้ขับง่ายพี่น้องผมจะได้ไปอยู่ต่างวัดเข้ามากรุงเทพเฉพาะที่จำเป็น
ท่านประธานครับ ท่านรู้ไหมครับว่าตัวเลขเนี่ย ในงบกระจุกของกรุงเทพเนี่ยนะครับ มองในแง่กลุ่ม
จังหวัดนี่ หกสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ อีกที่อื่นนี่เพียง จังหวัดอื่นนะครับเจ็ดสิบหกจังหวัดนี่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น กรุงเทพนี่รวมชลบุรีเลยครับ
มันแก้ปัญหายากเพราะฉะนั้นผมจึงอยากเรียนว่าถ้าท่านจะให้ถูกช่องถูกตัวแล้วก็สอดคล้องสถานการณ์
แล้วก็รัฐบาลจะได้รับคำชมเนี่ยท่านต้องให้งบไปกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
อบตก็ดี เทศบาลก็ดีองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ดี ท่านต้องใส่เขาให้เยอะครับ
ตอนนี้นะครับท่านดูเลยครับตัวเลขทั้งหมดนี่กรุงเทพเป็นหลัก
ถามว่าผมอยู่กรุงเทพไม่อิจฉาไม่อิจฉาผมก็อยู่กรุงเทพ ตั้งแต่เรียนจบรามมานี่
สี่สิบปีสามสิบปีครับแต่ไม่ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูก
ท่านต้องอัดงบไปที่ต่างจังหวัดให้คนต่างจังหวัดอยู่ดีกินดี
ท่านประธานรู้ไหมครับอัตราของเงินงบประมาณด้านสาธารณสุขเนี่ย
กรุงเทพอันดับหนึ่งครับ กรุงเทพอันดับหนึ่งครับ
หมอคนหนึ่งกับ ประชากรที่มาตรวจเนี่ยนะครับกรุงเทพเนี่ย
อัตรานิดเดียวครับท่านไปดูจังหวัดต่างจังหวัดดีครับ
หมอหนึ่งคนต่อประชากรพันกว่าคนครับ เพราะฉะนั้นคนกรุงเทพได้อะไรเยอะนะครับ
ผมอิจฉาไม่อิจฉาครับแต่เป็นหลักที่การพัฒนาประเทศที่ไม่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นวกมาที่อบทงบประมาณของอบทตอนนี้
ไม่ควรที่จะเป็นงบอุดหนุนเฉพาะกิจใส่เป็นงบอุดหนุนทั่วไปเลยครับ
รู้ไหม อบตนายกภัยรัฐเลิศพันธ์นี่นะครับ
อยากได้รถดับเพลิงเนี่ยกรมการส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นเก่า
เก่านี่เขาเสนอไปให้ใครอยากขอรับถึงมารับนี่มันน่าสงสารครับ
ทั้งที่ท้องถิ่นคือตัวทำเงิน
อันนี้เป็นเรื่องที่ท่านต้องเอางบทั่วไปให้เขาไม่ใช่งบเฉพาะกิจมา
ใครรู้จักอธิบดีใครรู้จักรัฐมนตรีก็วิ่งมาเอา
แล้วมีอบทนายกที่ไม่เก่งเขาจะวิ่งยังไงครับ
เป็นหลักการบริหารงบประมาณที่ต้องปรับปรุง
ผมไม่ว่านะครับผมไม่ถนัดที่จะด่าใครเลิกด่าไปแล้วครับ
แต่ขออนุญาตชี้แจงติ่งติ่งมีเรื่องหนึ่ง
แล้วก็ฐานภาษีของอปทท่านต้องเปิดให้กว้างๆอย่าเก็บ
แล้วก็ให้เขาแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ให้เขาเจ็ดสิบสามสิบเลย

ผมยังมั่นใจว่าหลักคิดนี่ถูกนะครับ
ผมขออนุญาตที่จะพูดผมอีกหนึ่งนาทีกว่า
ขออนุญาตพูดเรื่องลดความเหลื่อมล้ำสักนิดหนึ่งครับ

เหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรมก็เป็นส่วนหนึ่ง
ผมนี่ตั้งกระทู้เรื่องผมวกเข้ามานิดนึงท่านประธานด้วยความเคารพ

ศาลจังหวัดสุพรรณท่านรองวิศนุผมสายตาแว่นผมไม่ค่อยดีครับ
ไม่มีสตังค์เปลี่ยนมองไม่เห็นไหมท่านอาจารย์วิษณุอยู่ไหม
ผมบอกให้ตั้งศาลแขวงสุวรรณภูมิ
ยังจะเอาไปไว้ในตัวจังหวัดร้อยเอ็ดอีก

ศาลยุติธรรมผมดูงบประมาณแล้วนะครับก็เพิ่มขึ้นนะครับ
ถามกรรมการสารบริหารสารยุติธรรมแล้ว
เงินก็มีทำไมไม่ทำให้เรียบร้อย

พักก็ยังไม่มี เมื่อไหร่จะได้อยู่ภูมิใจไทยก็ไม่รู้เนี่ย
อันนี้บอกกันตรงครับท่านต้องดูแลเรื่องนี้ลดความเหลื่อมล้ำ
เรื่องต่อไปครับเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขต
จังหวัดในภูมิภาคเนี่ยกระทรวงการท่องเที่ยวต้องดูนะครับ
กระทู้ถามเรื่องการพัฒนาบ่อพันขันก็จัดการให้หน่อย
ท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวคอรมอก็ดูหน่อย
เพราะถ้า ต่างจังหวัดเจริญไม่ใช่เฉพาะผมนะครับ
ถ้า เชียงใหม่เจริญสุราช ที่ไหนเจริญประเทศเจริญนะครับ
สุดท้าย จริงๆนะครับก็อยากจะบอกว่าบ้านนอก
ถ้าทุกอย่างมันไปเขาเจริญท่านลดต้นทุนการผลิต ให้เขาหน่อย
เรื่องแรก กระทรวงพาณิชย์มีหน้าที่หาตลาดให้เรื่องสินค้าเกษตรข้าวขยันเลยครับ
มันก็ไม่น่ายากนะ barter trade สมัยก่อน
นายกที่เขาบอกว่าอยู่ที่นู่นที่นี้เขาก็ทำแล้วก็ทำเป็นนี่ครับ
เราก็เก่งได้รัฐมนตรีผมเชื่อว่าครม.ชุดนี้มีคนเก่ง
นี่คือเรื่องหนึ่งเรื่องสองครับเรื่องปุ๋ยครับ
ผมไม่มีคิวจะหาลือเพราะผมกว่าจะได้คิวหาลือจากพักภูมิใจไทยนี่ต้อง
เวลาหลุดโค้งมาผมถึงจะเก็บได้

ปุ๋ยก็ราคาสูงท่านก็เอาปุ๋ยอินซีสิครับ
อนินทรีย์ ปุ๋ยสุวรรณภูมินี่
ผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่พันกว่าแล้วปุ๋ยยูเรีย
ต้นทุนการผลิตพวกนี้แถมอีกสักนิดหนึ่งครับเรื่องไฟฟ้าเกษตร
โครงการไฟฟ้าเกษตรเนี่ยที่ท่านสนับสนุนอยู่นะครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนี่รายหนึ่งแปดหมื่นบาทนี่
ก็ควรจะที่สนับสนุนให้เขาให้มันได้ทั่วถึง
ทุกวันนี้ไฟฟ้าภูมิภาคไม่เสถียรครับ
เดี๋ยวดับเครื่องไฟฟ้าแถวสุวรรณภูมิแถวร้อยเอ็ดนี่ดับแล้วเครื่องไฟฟ้าเสียหมดแล้วครับ
แล้วผมเชื่อนะครับว่าถ้ารัฐบาลนายกประยุทธ์เนี่ยในเวลาที่เหลืออยู่ก่อนครบสมัยเนี่ย
ก่อนครบสี่ปีเนี่ยถ้าทำเรื่องพวกนี้เนี่ย ผมว่าเขาให้โอกาส
เพราะว่าในภาวะที่มันวิกฤตหลายอย่างท่านยังทำได้เนี่ย
แล้วผมก็เชื่อว่า ถ้าท่านทำดีครับผมเชื่อว่าท่านยังไปได้
คือไม่ต้องมากดผมนะครับถ้าใครฟังการอภิปรายอยู่
ผมมองผมมองประเทศไม่ใช่มองประยุทธ์ ผมมองประเทศผมมองพี่น้องผม
ผมไม่ มองว่าการที่เราจะไม่ผ่านงบประมาณเนี่ยจะเป็นประโยชน์กว่าการผ่านงบประมาณ
แม้ว่าจะเป็นสิทธิในเอกสิทธิ์ของสสก็ตาม
ท้ายที่สุดจึงอยากจะเรียนว่าประชาชนเนี่ยนะครับ อยู่ภาคไหน
อยู่จังหวัดไหนเนี่ยเขามีสิทธิ์ในงบประมาณ
งบประมาณสอสอก็คืออนุมัติงบเพื่อให้รัฐบาลไปใช้เพื่อให้การไปใช้
ผมอยากให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจนะครับว่างบประมาณนี่คือภาษีท่าน
ไม่ว่าบัตรอะไรที่เขาให้ไป
ท่านต้องใช้ด้วยความสำนึกว่านั่นคือภาษีท่าน
รัฐบาลกู้มารัฐบาลก็ต้องไปหาเงินมาคืน
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีจิตสำนึกร่วมกันแบบนี้แหละครับ
ประเทศไทยยังไปได้ประเทศไทยไม่ใช่ขอทาน
แล้ววันนี้ไม่ใช่ฉลองวันเกิดครับประเทศไทยยังมีศักยภาพ
แล้วก็ประเทศไทยยังไปได้อีกไกล คนไทยเก่งครับ
เพราะฉะนั้นก็กลับเรียนท่านประธานว่าขออนุญาตที่จะท้วงติงงบประมาณในวาระหนึ่งรวมๆครับขอบคุณครับ